ส่วนข่าวต่อไปนี่เป็นข่าวที่มีชายคนหนึ่งนะคะเขาเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาล
ไปรักษาตัวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะพอออกมาจากโรงพยาบาลเช้าเมื่อวานนี้
กะจะมารับอากาศเช้าเช้าที่หน้าบ้านสักหน่อยมานั่งที่เก้าอี้นะคะ
แต่ว่าสุดท้ายลูกชายไปพบก็คือเป็นสภาพของหงายลงไปจากเก้าอี้ที่นั่งอยู่

ตำรวจสภเมืองนครปฐมแพทย์เวรและเจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นบ้านเลขที่ห้าสิบเอ็ดถนนยิงเป้าใต้ตำบลสนามจันทร์อำเภอเมืองนครปฐมค่ะ
ซึ่งในที่เกิดเหตุก็ไปพบร่างของนายสุเทพผงบุญตาอายุห้าสิบสองปี
หงายเสียชีวิตที่หน้าบ้านพักของตัวเองนะคะ
แต่ว่าพอตรวจตามร่างกายก็คือไม่มีบาดแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
แต่ใกล้กันไปพบว่ารถยนต์ดัดแปลงเป็นเก้าอี้ติดล้อหมุน
ตั้งอยู่ในสภาพเอ็นหงายท้องและเก้าอี้เนี่ยนะคะ เสียการทรงตัวด้วย
หงายแบบนี้เลยนะคะจากการสอบถามภรรยาทราบว่าผู้ตาย
กลับมาจากการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาช่วงเช้าตื่นขึ้นมา
ก็จะออกมาเดินเล่นที่หน้าบ้านแล้วก็มานั่งเก้าอี้หน้าบ้าน
แล้วจู่ก็ล้มหงายท้องแบบนี้ตกเก้าอี้ลงไปนอนกับพื้น
พอลูกชายเดินออกมาจากบ้านนะคะเห็นพ่อล้มลงก็วิ่งไปดูปรากฏว่า
คือตอนนั้นพ่อแน่นิ่งไปแล้วค่ะก็เลยโทรศัพท์แจ้งหน่วยกู้ชีพไปตรวจสอบ
แต่ก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะและจากนั้นก็เลยได้ส่งศพไปผ่าชนสูตรต่อ
ที่โรงพยาบาลเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ